อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
นี่นางสวยอยู่ตรงนี้อาจารย์ปอนางฟ้าเลขคลิกชีวิต
คุณนี่เอาสองอย่างมารวมกันตลอดเลย
อาจารย์ปออยู่ตรงนี้แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
วันนี้เราจะมาพูดถึงเลขคู่มิตรค่ะ คู่
เพราะว่าเอ่อเราอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่ามีเรื่องของดาวคู่มิตร ดาว ค่ะ
ดาวคู่ศัตรูดาวคู่สมพล หรือว่าดาวคู่ธาตุ
เมื่อดาวเนี่ยถูกกำหนดลักษณะคุณสมบัติออกมาเป็นตัวเลข
เราก็เลยมาพูดในลักษณะว่าเลขคู่มิตรค่ะ
เรามาดูค่ะเลขคู่มิตรนี่ทำหน้าที่อะไร
เลขคู่มิตรก็ต้องหมายถึงคนเหมือนใครที่เป็นเพื่อนกัน

ส่งเสริมเกื้อหนุนพากันไปในทางที่ถูกที่ควร
ใช่ไหมคะถ้ามาเป็นลักษณะของเลขเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุน
นอกจากส่งเสริมสนับสนุนคู่กันแล้ว
ก็ยังจะต้องสนับสนุนคนเลขอื่นในเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมดด้วย
ส่งทุกเบอร์ทุกตัวเลขทุกคู่เลข
ใช่เหมือนพลังดีแผ่ปกคลุมไปนะคะ
เราก็มาดูกันเลยค่ะเลขคู่มิตรที่เด่นทางโหลศาสตร์นะคะ
ซึ่งมิตรในทางนี้นอกเหนือจากคำว่าเพื่อน
ยังจะเป็นเรื่องของลูกค้าด้วยนะคะ

เข้ามาซื้อของเข้ามาจ่ายเงินเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือเราอะนะคะค่ะ
แล้วก็แอบมีเคล็ดลับนิดนึงคือเบอร์มงคลที่ดีเนี่ย
ถ้ามีเลขพวกนี้ผสมอยู่สักหนึ่งคู่ในเบอร์

แต่ลองมีเลขพวกนี้เข้าไปเสริมสักหนึ่งคู่สิคะ

อาทิตย์หนึ่งเป็นมิตรกับครูห้า
ก็เสริมพลังทางด้านวิชาการนะคะทำให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์เมตตานะคะ
สายวิชาการ สายวิชาการเลย เรื่องของการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ ครับ
ถ้าเลขคู่ต่อไปที่เป็นคู่มิตรก็คือ สองสี่
ค่ะ จันโฉมตรูจันนี่น่าจะรู้อยู่แล้วเลขสอง
จันโฉมตรู พุธนงเยา พุธนงเยาคือเลขสี่เลขของการสื่อสารนะคะ
เมื่อรวมกันแล้วทำให้เกิดพลังเมตตามหานิยมที่โดดเด่นขึ้น
ทำมาค้าขึ้นเงินไม่ขาดมือค่ะ

เลขคู่มิตรคู่ต่อไป สามหกหกสาม นะคะ
อังคารรับเอาอังคารก็เหมือนกับว่า รับเอาสิ่ง สิ่งดีๆที่เขาให้มา รับสิ่งดี
ทำให้คนคนนี้ทำให้เลขคู่นี้โดดเด่น
ในเรื่องของเสน่ห์สวยหล่อเลือกได้
เดี๋ยวไปหาเบอร์ก่อนค่ะอาจารย์เอาเลขนี้นะคะ

หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด
เพราะว่าเป็นคนที่ขยันมีความกระตือลือล้นค่ะ
หกสามสามหก คู่สุดท้ายนะคะ
ก็คือเลขแปดนี่คือลาหู ลาหูกับเสา
เป็นมิตรกัน ซึ่งปกติเนี่ยราหูเนี่ยฟังดูอาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยแบบสบายใจนักเพราะว่าจะมีเรื่องลุ่มหลง
แต่พอเขาจับคู่กันเท่านั้นเขาเป็นเลขคู่มิตรที่ดี
ส่งเสริมในเรื่องของความเป็นเศรษฐี

เลยรวยจับเงินก้อนโตแล้วก็มีบริวารที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โห ดีจังเลย
มีหลายคู่เลขให้เลือกใช้ให้เหมาะสมเลยนะคะ
เป็นเลขคู่มิตรที่ถ้าเกิดว่ามีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์แล้ว
จะช่วยส่งเสริมหมายเลขอื่นรอบข้างด้วย

เอามาดูคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามา
อาจารย์ปอช่วยวิเคราะห์ตัวเลขให้หน่อยนะคะ
ท่านแรกนะคะคุณสุวิไลเป็นข้าราชการ
หมายเลขโทรศัพท์เจ็ดตัวหลังนะคะแปด หก หก สอง แปด สาม สามเลขนี้เป็นยังไงบ้างคะ

บอกว่า แปดหก เนี่ยเป็นเลขที่อาจารย์ไม่ค่อยอยากจะวิเคราะห์

เพราะว่าแปดหกทางศาสตร์จีนบอกว่าเป็นเลขที่ดี
แต่ถ้าทางสหไทยก็จะบอกว่าเงินเข้าจริงแหละ
แต่ว่ารุ่มหลงใช้เงินแบบไม่เก็บเลย

แล้วก็หกหกก็ถือว่าเป็นเลขเสน่ห์ทำมาค้าขึ้นค่ะรายได้ดี
ถ้าเป็นข้าราชการก็ถือว่าเป็นข้าราชการที่ประสานงานได้ดีมากนะคะ

ก็เป็นผู้ที่อ่อนหวานอ่อนโยน
คอยให้คำปรึกษาในลักษณะในลักษณะปลอบประโลม

เงินใหญ่เลขที่ใจใหญ่ด้วยนะคะ
แต่ว่า แปดสาม เนี่ยพลาดไปนิดนึง
เนี่ยคุณจะเป็นคนที่อารมณ์ร้าย

แล้วก็หงุดหงิดกับทุกรอบตัวถ้าไม่เป็นดั่งใจ ครับ

โอ้โหคิดเร็วทำเร็วไฮเปอร์
แล้วภาพรวมอาจารย์ว่าเบอร์นี้เป็นยังไงคะ?
ภาพรวมถ้าเราทำงานเป็นราชการ

แล้วก็ยังมีเรื่องอารมณ์ที่ร้อนมาก
เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะเปลี่ยนได้ก็ควรจะต้องเปลี่ยนนะ
ใช่ลองหาคู่เลขที่เสริมดวงที่หนุนนำกันไปนะคะ

หมายเลข สาม เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะอาจารย์ปอกค่ะ
มีคู่เลขที่ต้องระมัดระวังด้วยไหมคะ
เริ่มมาก็มีแค่คู่เลขที่ระมัดระวังนะคะ ก็คือ เก้าศูนย์ ค่ะ
ความจริง เก้าศูนย์เก้า เนี่ยไม่ใช่เลขที่ร้ายแรงอะไรมากมาย

แล้วมันไปเกาะเกี่ยวกับเลขเก้าก็
จะทำให้มีผลต่อการเจ็บป่วยในเรื่องของการเป็นเนื้องอกได้นะคะ แต่ว่าถ้ามามองในด้านอื่นเนี่ยอืม

แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำตลอดค่ะ ค่ะ

เปิดมานี่เป็นลักษณะของคนไฮเปอร์

จะทำงานทำอะไรทำเร็ว
ไม่รอช้าไม่ทิ้งข้ามวันนะคะ

อย่างเก้าห้าปล่อยวางมีสติดีด้วยนะคะมีปัญหามาไม่ค่อยตกใจหรอก

มีอำนาจบารมีแล้วก็เป็นคนที่ได้รับอภิษฎเหนือใครเสมอ
เบอร์นี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ
ถ้าต่อไปเรารู้สึกกังวลว่าเราจะเจ็บป่วย

หมายเลขโทรศัพท์นะครับก็คือ

คุณคณิตศรนะคะ
ถ้าเอางี้ก่อนถ้าดูจากเบอร์เนี่ย

แต่ว่าถ้ามาดูว่าเรื่องของค้าขายเนี่ย
บุคลิกภายนอกเนี่ยจะเป็นเลข หนึ่งหก ปกติ หนึ่งหก เนี่ยเป็นเลขสำหรับนักการบัญชี หรือว่าผู้ที่ต้องการเก็บเงินเก็บทองครับ
แต่ว่าถ้าอยู่โซน่าเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่เวลาเรามองเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
ป้าเขาป้าเขาจุกจิกเนอะป้าเขาเขี้ยวนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ดูเป็นคนเขี้ยวหน่อยอาจจะไม่กล้าเข้ามาถาม

แล้วก็ตามมาด้วย หกสามเก้า เนี่ยเป็นเลขดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ
มีดวงมีเงินเข้ามาแบบไม่ค่อยรู้ตัวหรอก

เป็นคนมีเสน่ห์ทำงานไวด้วยค่ะ
ตามด้วย เก้าสอง เนี่ยก็เป็นเลขของศิลปะ
เป็นเลขของการช่างผู้ช่างจา
แล้วสองห้าเนี่ยก็ค่อนข้างถ้าเป็นผู้หญิงคือยอมแฟน
เป็นผู้ชายนี่ถือว่าดีลูกค้าเป็นผู้หญิงเข้ามาเยอะเลย

ดีปิดท้ายห้าเก้าเนี่ยปล่อยวางมีสติ
แต่ว่าเบอร์นี้นิดนึงคือข้างหน้า

แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ลูกค้าอาจจะไม่กล้าถามเราเยอะ

กลัวเราดุกลัวเราแบบแพงอะ
กลัวขายของแพงอะไรอย่างนี้

ใช่อาจจะมาถึงก็ยิ้มไว้ก่อน
ถ้ายิ้มเยอะเข้าไว้ก็มีโอกาสที่จะแก้ไขตรงนี้ได้อยู่นะ
โดยรวมแล้วถือว่าเบอร์นี้ใช้ได้ถือว่าดีนะครับ
ถ้วนเลยวันนี้นะคะพูดถึงเลขของคู่มิตร

ริงนะ ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ